ซึ่งเป็นวันที่สี่สำหรับการสวดอภิษฐรรมศพค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีทั้งดาราแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหาย

ก็มาร่วมภายในงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ
ที่สาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ครอบครัวสหวงก็มีทั้งคุณพ่อสงวนคุณแม่พิษสมัย
พร้อมด้วยลูกชายสองคนได้แก่คุณป๊อปปี้วิทยาวัฒน์
แล้วก็คุณปิ่นชวนลรวมถึงคุณโบแวนด้าภรรยาสาวสวยด้วยนะคะ
พร้อมด้วยญาติสนิทได้จัดถวายพระทหารเพลถ้ำกลางประชาชน
เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพระเอกดังคุณปอทฤษฎีสหวง

ขณะที่บริเวณโดยรอบวัดนะคะมีการจัดเตรียมสถานที่
สำหรับจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้
คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
โดยเริ่มตั้งแต่นั่งร้านและมีการขึงผ้าสีขาว
บริเวณข้างเมนเพื่อใช้เป็นพื้นที่สำหรับวางพวงหลีดของแขกผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้คนดังก็ในแวดวงบันเทิงค่ะเดินทางไปร่วมไว้อาลัย
ก็มีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณท็อปดารณีนุช ปุปิยมาศ
รวมถึงเพื่อนแสดงอย่างเช่นคุณแมนการิน เกลเวทกา วิกกี้สุนิสา
คุณอีทโปรงลางสะออนด้วยคุณอีทนี่เขาสนิทกับคุณป่อนะฮะ
นอกจากนั้นนะคะนอกจากจะมีแฟนคลับชาวไทยแล้วก็
มีกลุ่มแฟนคลับชาวลาวนับสิบคนเลยทีเดียวค่ะ
ตั้งใจเดินทางมาเคารพศพแล้วก็ร่วมฟังสวดอภิษฐรรมศพ
พระเอกในดวงใจอย่างคุณปอทฤษฎี
ก็มีการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ติดตามผลงานของคุณปอมาโดยตลอด
แล้วก็ชื่นชอบฝีมือการแสดงของคุณปอรวมถึงชื่นชมถึงความ
เป็นคนดีของพระเอกลูกอีสานคนนี้ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงแฟนคลับกันค่ะ มามื้อนี้เพราะว่ามาอานา มางานศพพ่องปอ เพราะว่าเอารถมาจอดไว้น้องคายแล้วก็เมารถตู้มา
ตั้งใจมางานศพ มากราบมาไหว้ ปอ

ปอเป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจ
เป็น คนมหาของของมหาชนของทางฝั่งไทยและฝั่งลาว
ฝั่งลาวก็นิยมชมชอบปอคือกัน
ติดตามปอตั้งแต่ปอเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆพุ่น

เพราะว่ามีถ่ายทอดสัญญาณไปทางดาวเทียมก็สามารถ
ได้แล้วก็ติดตามผลงานของคุณปอมาตลอดด้วยนะครับ

คุณป๊อปปี้วิทยวัฒน์ก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าครอบครัวแล้วก็แฟนคลับจะร่วมกันจัดทำสมุดบันทึกความทรงจำและความในใจที่ปอมีต่อภรรยาสาวคุณโบแวนด้าจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สามพัน เล่ม
รวมถึงไฟฉายที่ทางครอบครัวตั้งใจมอบให้เป็นของชำรวยอีก สามพัน ชิ้น
นอกจากนี้นะคะก็จะมียากันยุงด้วยที่มีผู้นำมาบริจาคก็จะมอบให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม คือวันนี้
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณปอทฤษฎี
ทางครอบครัวสาวงก็บอกว่ายังไม่ได้มีการตระเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
แต่คาดว่าจะมีกลุ่มแฟนคลับมารวมตัวกัน

ท่ามกลางความโศกเศร้าเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่น้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสะวง

ที่ทำให้ผู้เป็นแม่นั้นมีรอยยิ้มมากขึ้น

ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำเอง
ก็จะมีการเตรียมจุดรองรับคลื่นมหาชน

โดยจะมีการเตรียมที่จอดรถไว้สามจุดค่ะ
คือจุดที่หนึ่งนั่นก็คือวัดอีสาอีซาน
และโรงเรียนเทศบาล สอง จอดได้ สองร้อย คัน
ริมคลองละลมหน้าเทศบาลเมืองบุรีรำ

และสามนะคะมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
สารากลางหลังเก่าโรงเรียนเทศบาล๑

ทุกจุดก็จะมีรถไว้คอยบริการรับส่งฟรี
ตลอดทั้งสองวันเลยนะคะก็คือพรุ่งนี้กับวันนี้
ภายในรอบบริเวณวัดกลางจำนวนสามร้อยคัน
คาดว่าที่รองรับก็จะมีเพียงพออย่างแน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็ทางด้านของบขศนะครับ
ก็มีการเตรียมที่จะสำรองรถเพิ่มด้วย
เพราะเขาคาดกันนะฮะว่าตอนช่วงที่ผ่านมา
ตั้งแต่คุณปอเสียชีวิตเนี่ยมีคนเดินทางไปบุรีรำเพิ่มมากขึ้น
จึงมีการเที่ยวเพิ่มเที่ยวรถอีกประมาณสี่สิบเที่ยว
รองรับประชาชนเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
กว่าจะเสร็จสิ้นงานก็คือเสร็จสิ้นงานวันพรุ่งนี้นั่นเอง
และดิฉันได้เดินทางกลับบ้านไปนะคะ
แล้วก็พบว่ามีแฟนคลับของคุณปอที่ภาคใต้เนี่ยหลายคนค่ะ อืม
เตรียมเหมารถแล้วล่ะเพื่อที่จะไปส่งคุณปอเป็นครั้งสุดท้าย
ในวันพรุ่งนี้ ย้ำคุณผู้ชมนะครับพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีมีรายการพิเศษนะครับ
อาลัยปอพระเอกตลอดกาลนะครับ
ให้ติดตามกันหน้าจอของเรานะครับ
นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกามาร่วมไว้อะไรคุณปอพร้อมกันนะครับ